เราไปดูประเพณีที่สำคัญของจังหวัดพยาวที่จะจัดงานขึ้นในช่วงนี้แหละครับ
เดือนพฤษภาคมที่จังหวัดพยาวเขามีการจัดงานประเพณี
แปด เป็งไหว้สาปูพระเจ้าตนหลวง พระพุทธรูปที่สำคัญของจังหวัด
แล้วก็เป็นพระพุทธรูปที่สำคัญคู่บ้านคู่เมืองล้านนาด้วยนะครับ
ซึ่ง แปด เป่งมีความหมายว่าคืนวันเพ็ญในเดือน
หลายคนบอกเดือนยังไม่เดือนแปดเลย
จะเดือนพฤษภาคมเดือนหกนี่เอง
แต่ว่าเขานับตามปฏิทินจันทรคติแบบล้านนาเลยครับ
ก็เป็นของพื้นถิ่นเลย
และชาวจังหวัดพยาวก็ร่วมจัดงานประเพณีแปดเป็งไหว้สาปูจา
พระเจ้าตัวหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขึ้น
โดยกิจกรรมต้องเริ่มขึ้นแบบนี้ทุกปีคุณ
ขบวนที่ใหญ่สวยงามแล้วก็เมื่อสักครู่เห็นนะฮะ
ก็คือการอัญเชิญพระอุปคุฎขึ้นจากกว้านพยาว
ก่อนจะแห่พระอุปคุฎพร้อมเครื่องศักระ
ขบวนแห่ครัวตานมาตามถนนริมกว้านพยาว
เข้าสู่วัดศรีคมคำพระอารามหลวง
เอ้าลืมเล่าข่าวนี่เป็นภาษาเหนือเลยเจ้า

ประเพณีแปดเป็งไหว้สาปูจาพระเจ้าตนหลวงนี้นะฮะ
เป็นการจัดกิจกรรมทำบุญไหว้พระช่วงเทศกาลวันเพ็ญเดือนแปด
ตามปฏิทินจันทคติแบบล้านนาที่ที่ เล่าให้ฟังนะ นะฮะ

ดีแล้วครับดีใจนะครับได้พูดได้ฟังภาษาล้านนา เออ
เป็นการบูชาพระเจ้าตนหลวงพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ
คู่บ้านคู่เมืองพยาวนะครับขนาดใหญ่ที่สุดในล้านนา
ที่มีอายุครบ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นที่ยึดเหนียวจิตใจของพุทธศาสนิกชนทั่วไปนะครับ
เพราะว่าพระเจ้าตนหลวงถือว่าเป็นพระที่สำคัญมากคุณ
เป็นพระประธานที่อยู่ในวิหารวัดศรีคมคำจังหวัดพยาวแห่งนี้
สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสามสิบสี่
ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพญายอดเชียงราย
ซึ่งเป็นกษัตริย์ล้านนาแห่งราชวงศ์มังราย
แล้วก็สมเด็จพระรามาธิบดีที่สองแห่งราชวงศ์สุพรรณภูมินะครับ
พระมหากษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยา
ซึ่งพระเจ้าตนหลวงเป็นพระพุทธรูป
ปูนปั้นปิดทองปานมารวิชัยศิลปะสกุลช่างเชียงแสน
และถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่ที่สุด
ในดินแดนล้านนาด้วยนะครับ
นี่แหละฮะจึงเกิดเป็นประเพณีที่สืบต่อสืบทอดกันเป็นประจำทุกปี
แล้วก็ปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้นะครับ
อกจากนี้จะได้ไหว้สักการะพระเจ้าตนหลวงแล้ว
ยังมีการแสดงฟ้อนเล็บเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
การแสดงไหว้สาพระเจ้าตนหลวงการแสดงโฟลกซอง

การแสดงมินิแสงสีเสียงและกิจกรรมมากมายนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญคุณก็ไปชมความงามของกว้านพยาวด้วย
เพราะว่าประวัติความเป็นมาที่เมื่อกี้ต้องเริ่มต้น

นั่นคือกิจกรรมของการเริ่มอัญเชิญพระอุปคุฎ

จากกวานพยาวเพราะว่าจริงแล้วเนี่ย
วันเริ่มต้นของประเพณีถือว่าเป็นวันเริ่มโยนหินก้อนแรก
ลงถมหนองเอี่ยงเขาย้อนไปถึงประวัติศาสตร์เลย

น้องเอี่ยงก็คือกว้านพยาวในปัจจุบันแล้วฮะ
โยนหินลงไปเพื่อเป็นการปรับปรุงพื้นที่

แล้วก็ก่อปูนขึ้นเป็นองค์พระของพระเจ้าสาตื้อด้วย ออกไปของพระเจ้าตนหลวงด้วย
นะครับก็ถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญเลยฮะ